อาชีพจัดให้เลี้ยงไก่ชนบางคนก็บอกว่ามันยากนะไม่มีความรู้
แต่บางคนพอมีความรู้บอกมันง่าย
งั้นไปดูพร้อมกันดีกว่าว่าเอ๊ะการเลี้ยงไก่ชนมันสร้างรายได้ได้ดีขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วง เกษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ เก้า ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล
ซึ่งเป็นบ้านของคุณธนงสุญญาใน

ไก่ชนและได้พ่อพันธุ์ไก่ชนขายแถมอยู่ในวงการกีฬาไก่ชนมานานกว่าสิบปีแล้ว
โดยเริ่มหาไก่ชนสายเลือดดีมาเลี้ยงหรือพ่อพันธุ์ไว้เพียงไม่กี่ตัว
เมื่อลูกไก่โตก็จะนำไปเข้าสู่สนามแข่งไก่ชน
เมื่อแข่งชนะไก่ชนก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น

ไม่รู้ลงหม้อแกงหรือเปล่านะ

แต่ไก่ชนของคุณธนงเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรครับ

เนื้ออะไรคือทำมาเป็นไว้กินไก่ไว้ค่ายเนื้อประมาณ
เนี่ย
ซึ่งคุณธนงเล่าว่าปัจจุบันมีไก่ชนอยู่หลายตัวนะครับ

ในแต่ละคอกเนี่ยจะได้ลูกไก่ไม่ต่ำกว่าหกตัว

จากนั้นจึงนำมาคัดไก่ตัวผู้ที่มีความสมบูรณ์
มาเป็นพ่อพันธุ์ไก่ชน
โดยจะขายตัวละ สามพันถึงห้าพัน บาทครับ
ในหนึ่งคอกเนี่ยก็จะได้แค่หนึ่งหรือสองตัวเท่านั้นนะ
ส่วนที่เหลือครับจะแยกไปเลี้ยงเอาไว้ในสวนยางหลังบ้าน
ในเนื้อที่สองไร่โดยเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ
และจะให้กินข้าวเปลือกผสมข้าวโพด
และให้กินพืชผักต่างนั่นเองครับ
เรามีพวกของเติมอ่ากากมะพร้าวพวกอาหาร
เศษอาหารในประมาณนี้เราเอามาเติมได้เราประหยัดต้นทุน
โดยคุณธนงจะขายไก่ชนที่ตกรุ่นในกิโลกรัมละ๑๓๐บาท
จากขายไก่แล้วเขายังขายไข่ไก่ฟองละหกบาทอีกด้วย
รวมรายได้ทั้งหมดตกอยู่ที่เดือนละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว

ถือว่าเป็นรายได้ที่น่าพอใจอย่างยิ่งสำหรับชาวบ้านหรือชาวเกษตรกร
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดจริงที่เลี้ยงไก่ชนเป็นไก่บ้านเลยนะฮะ
เออ อันก็แล้วแต่วิถีการเลี้ยง

ก็ต้องศึกษาด้วยหาความรู้ด้วยไก่ชน
กินอะไรเลี้ยงยังไงทำให้เขามีความสุขนะคะ